ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่สระบุรีนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของคืนวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ
มีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตคารถยนต์คันนี้ครับ
อีกคนนึงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อว่านายเกษมสรรวงประดิษฐ์นะฮะ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในรถยนต์คันนี้นะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงด้วยเหมือนกันนะครับ
คือนางละลิตาปรีชาวุฒิพงศ์ที่เป็นแฟนสาวนะฮะ
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าวัดทรัพย์ชะอม
เป็นถนนผนโยธินสายสระบุรีลบบุรี
ในพื้นที่ตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ชาวบ้านบอกว่า ผู้ตายก็ ทำอาชีพขายสินค้าออนไลน์
เหมือนกับนัดมาส่งของให้กับลูกค้าอะไรอย่างนี้นะครับ
เห็นรถยนต์ สีขาวคันหนึ่งขับมา แล้วก็ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

วันนี้ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
มีอยู่สามคนนะแต่ว่าวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ บริเวณหน้าวัดทรัพย์ชะอมตะบนขุนโขลน
ไปสอบถามชาวบ้านในระแวกจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าแถวนี้เนี่ยกลางวันก็จะเป็นแบบนี้นะเหมือนที่ท่านเห็น
รถราก็พลุกพลาดแต่กลางคืนจะมืดมากนะครับ
ตอนเกิดเหตุหลายคนบอกว่าได้ยินเสียงแต่เสียงเนี่ยคล้ายกับประทัด
ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุยิงกันนะครับ
แล้วผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณระวีการแก้ววิจิตร
ไปคุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายนะฮะ
ผู้ตายคือนายเกษมสรรวงประดิษฐ์นะครับหนุ่มขายสินค้าออนไลน์
เพื่อนสนิทของเขาบอกว่ายอมรับว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนพูดจาโผงผาง
แต่เชื่อว่าเพื่อนเขาไม่ได้เป็นคนไปหาเรื่องใครนะ
ก่อนเกิดเหตุยิงกันจำได้ว่าผู้ตายเคยเล่าให้ฟังว่า
เคยเจอผู้ต้องหาสามคนมาแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นมีปัญหาเรื่องการมองหน้ากัน
แล้วผู้ตายเร่งเครื่องรถยนต์เนี่ยใส่ด้วย
จากนั้นวันที่สิบเก้ามกราคมผู้ตายก็ได้มาเจอกับกลุ่มผู้ต้องหานะ
หนึ่งในผู้ต้องหาแล้วก็มีปากเสียงกัน
แล้วบอกว่าถ้า เด็กมันบอกเพื่อนผมว่า ถ้า อยากเจอผมไปหาผมที่บ้าน
เพื่อนผมก็บอกว่ากูไม่หาหรอกเดี๋ยวรอเจอกันเลย แล้วเมื่อวันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้าเพื่อนผมมาเจอเจอคนที่คนนี้อีกคนนึงครับ อยู่ในเซเว่น
มันเรียกมันเรียกออกมาหน้าเซเว่น เรียกมาหน้าเซเว่นแล้ว ไอ้คน

ก็พอมารู้ก็มารู้ว่าเป็นอย่างนี้ก็ผมก็ว่าใช่ครับ
เท่าที่ฟังจากเพื่อนผู้ตายก็คือมีเหตุการณ์ที่มีปากเสียงกันอะนะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาต่อเนื่องกันที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วพอมามีการนัดส่งของกันตามที่ลูกค้าสั่ง
ก็เลยเชื่อว่าคงเป็นการล่อให้ออกมามีการส่งสัญญาณ
มีการชี้เป้าให้ผู้ตายออกมาจากบ้านแล้วก็มีนกต่อแฝงอยู่เบื้องหลัง
อันนี้เพื่อนเขาเชื่อเพราะว่าผู้ต้องหาที่ตำรวจเขาสืบสวน
แล้วก็ขอสารออกหมายจับได้เนี่ยมีอยู่สามคนนะครับ
ซึ่งสามคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจแถลงผลการจับกลุ่มนะครับ
บอกว่าจับได้แล้วนะครับพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะพร้อมด้วยกับตำรวจที่เกี่ยวข้องนะฮะ
รวมทั้งตำรวจสืบสวนสพพระพุทธบาทที่สระบุรี
แถลงการจับกลุ่มผู้ต้องหาสามคนพร้อมกับของกลางที่เป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็ยานพานะที่ใช้ก่อเหตุนะครับสามคนนี้นะครับมีนายพีรนลราชวัฒน์
หรือว่าในฟรองก์นะฮะเป็น มือปืนนะครับที่นั่งรถ ที่ก่อเหตุไป
นั่งข้างคนขับมีนายภูทะเนศเสือสานหรือว่าในเสือ นั่งอยู่เบาะหลัง
แล้วก็นายสมเดชสมสะอาดหรือว่าในเก่งเป็นคนขับรถ
แล้วก็ยิงเขาจนเสียชีวิตกับบาดเจ็บสาหัส
จากการสืบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
โดยบอกว่าร่วมกันก่อเหตุจริงสาเหตุในการก่อเหตุนั้น
เพราะมีการทะเลาะกับผู้เสียชีวิตในช่วงก่อนวันเกิดเหตุ
ส่วนประเด็นเรื่องมีนกต่อล่อให้ผู้ตายกับผู้เจ็บออกมา
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อ
ว่าจะมีคนเกี่ยวข้องมากกว่านี้หรือไม่
แค่นี้ออกมาก็ยิงเลยเขาส่งของอยู่เรื่องดิจิตอลเกี่ยวกับไมค์อะไรเนี่ยไอ้นี่จอดไม่ลงจากรถเลยซัดในรถเลยน่ะจงใจเลยจะมายิงเลยเตรียมการปืนอย่างดีเลยรับสารภาพหมดว่าตั้งใจจะมายิงเลย อืม ทีนี้ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามคำให้การ
นะคะครับนายสมเดช
สมสะอาดอายุยี่สิบสองปีหรือเก่งคนนี้
นายภูทะเนศเสือสานอายุยี่สิบปีหรือเสือ
คนนี้นั่งอยู่เบาะหลังฝั่งข้างคนขับก็คือนั่งหลังในฟรองก์
เขาก็ขับรถกันไปสามคน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุในฟรองก์กับในเสือ
ใช้ปืนลูกซองยาวกับปืนพกขนาดเก้ามิลลิเมตร
เดี๋ยวเรามีเสียงหนึ่งในผู้ต้องหาตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
จากสำนวนการสอบสวนเชิงลึกนะคะก็ระบุว่าช่วงสามทุ่มคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ขณะที่นายเกษมสรรวงประดิษฐ์ผู้ตาย
เขาก็ลงจากรถถือของไปให้ลูกค้าห่างจากรถไปประมาณห้าเมตรนะคะ
แล้วนายเพียรนลราชวัฒน์หรือฟรองก์เนี่ยนะคะที่นั่งฝั่งข้างคนขับเนี่ย
ลดกระจกลง ชักปืนลูกซองยาวยิงทะลุเข้ากระจกรถผู้ตาย
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายภูทะเนศเสือสารหรือเสือที่นั่งอยู่เบาะหลังฝั่งข้างคนขับอะค่ะ
ก็ลดกระจกลงเหมือนกันแล้วก็ชักปืนเก้ามิลลิเมตรยิงเข้าใส่คือยิงไปพร้อมกันเลยอะ
คนหนึ่งลูกซองคนหนึ่งเก้ามอมอเพราะเชื่อว่าผู้ตายเขาอยู่ในรถ
กระสุนเนี่ยไปโดนหัวไหล่และขาขวาของนางสาวละลิตาปรีชาวุฒิอายุ ยี่สิบสี่ ปีภรรยาของผู้ตายค่ะ
จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้ตายก็วิ่งกลับมาที่รถอะนะคะ
แล้วก็เปิดประตูให้ภรรยาวิ่งหนีลงจากรถ
แต่กลุ่มผู้ต้องหาเห็นว่าผู้ตายวิ่งกลับมา

ก็เลยทำให้เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
แล้วผู้ต้องหากลุ่มนี้ก็ขับรถหนีไป
ตามคำให้การของในฟรองก์ที่ถือปืนลูกซองเขารับสารภาพว่าเขายิงไปห้านัด
ส่วนในเสือที่ใช้ปืนเก้ามอมอเนี่ยนะคะ
ยิงไปสองนัดรวมแล้วคือเจ็ดนัด
แต่จะมากกว่าเจ็ดหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แล้วก็มีการตรวจสอบพบว่าปืนเก้ามอมอเนี่ยค่ะ
มีทะเบียนถูกต้องกำลังสืบหาเจ้าของปืน
ปืนลูกซองยาวไม่มีทะเบียนค่ะ
โอ้โห นี่เห็นว่าที่ยิงไปในรถเนี่ยไม่ไม่เจอคนที่ต้องการจะมายิงเขาเนี่ยยัง

ใช่เห็นเขาวิ่งกลับมาย้อนกลับมายิงเขาซ้ำจนเขาตายคารถเลยเนี่ย
วันนี้คุณระวีการนะครับก็เดินทางไปที่วัดพุทธนิคมหมู่๑๒
ตะบนทานเกษมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ
ก็มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพผู้ตายอยู่นะครับ

ญาติญาติกับเพื่อนก็มารดน้ำศพมาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
แม่ของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายพูดกับเธอเหมือนกับมีรางสังหรณ์นะฮะ
จนลูกเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ได้รับโทรศัพท์มาจากแฟนสาวของลูก
โทรกลับมาบอกว่าแฟนสาวของลูกกับลูกชายเนี่ยถูกยิง
แต่ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิต
ขณะที่พ่อของผู้ตายนะฮะซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนะครับบอกว่าปกติ
ผู้ตายไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวให้พ่อกับแม่ฟัง
เพราะว่ารู้ว่าถ้าเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยกลัวว่าแม่จะกังวลจะคิดมาก
แต่ก็ไม่คิดว่าจากเรื่องแค่ชกต่อยกันมีปัญหากันจะต้องถึงขั้นมาฆ่ากันขนาดนี้
เขาลั้น เขาก็บอกไม่มีอะไรหรอกเขาบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะหวดเอาไม้ไปอันหนึ่งบอกว่าละมีรางไม่ค่อยดีว่างี้บอกรางไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องไปยายก็ห้ามน้องสาวก็บอกเขาก็ไปเขาทำเกินไปอยากจะถามเขาแค่เรื่องแค่เนี้ยแล้วก็อายุแค่กันเองยิงแบบใจดำมากเลยแค่แบบต่อยกันหรือว่ายิงสั่งสอนอะไรก็
ไม่สมควรทำ มันเร็วไปแป๊บเที่ยงยี่สิบนาทีเองมันยิงแบบ ใจร้ายเกินอะอยากจะแบบไม่ยอมจะให้มันแบบ ถึงที่สุด
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเรื่องยาติดผัวพันแม่ไม่รู้จริงเรื่องนี้แต่รู้ที่เขาทำงานอะไรก็ไม่รู้
ก็แค่มีเรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาสอย่างเงี้ยไม่ไม่มีคดีทำไมถึงต้องมามามาฆ่ากันขนาดนี้แค่เรื่องชกต่อย อืมเนี่ยนะ
พอหาปืนกันได้ง่ายมีปืนในครอบครองกันได้ง่ายมันก็ฆ่ากันง่ายแบบนี้นะครับ
ทางญาติจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพผู้ตายสามวัน
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสามคนวันนี้ตำรวจก็คุมตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีแล้วนะครับ
โดยได้แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
หลังแจ้งข้อหาแล้วก็ยังได้นำตัวในฟรองก์หนึ่งในผู้ต้องหา
คนที่ใช้ปืนลูกซองยาวก่อเหตุ
ค้นของกลางที่ห้องเช่าในจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ
โอ้โหแล้วนี่จะไปหาปืนของกลางนะ
ไปเจอยาบ้าหนึ่งหมื่นเมตร

ซุกซ่อนในห้องเช่านะฮะยาบ้านหนึ่งหมื่นเมตรนะครับ

ดำเนินคดีไปอีกหนึ่งคดีนะครับ

ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
และร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรหรือจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ
ส่วนเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดคดียาเสพติด
ความสัมพันธ์ของแฟนผู้ตายที่เคยเป็นอดีตแฟนของหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา
จะมีความเชื่อมโยงกับมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุอะไรหรือไม่

เคยเป็นแฟนของหนึ่งในสามอะไรอย่างนี้
คือมันก็ยังพันกันอยู่ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ